คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวการซ้ำเติมคนขายของยุคโควิด
คุณป้าท่านหนึ่งเป็นผู้พิการทางสายตาด้วยนะคะ
เปิดร้านขายของชำเล็กอยู่ในหมู่บ้าน
แต่เจอโจรสองคนค่ะเอาแบงค์ปลอมมาซื้อของสองครั้งสองครา
แล้วคุณป้าบอกก็ตาฉันน่ะมันไม่ค่อยดี
แล้วจะไปเห็นได้ยังไงล่ะว่ามันเป็นแบงค์จริงหรือแบงค์ปลอม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำเล็กนะคะ
อยู่ที่บ้านดอนขี้เหล็กตำบลพระวงศ์อำเภอเมืองสงขลาค่ะ
คุณป้าป๊อสายสะอิดอายุหกสิบแปดปีเป็นผู้พิการทางสายตา
คือด้านขวาบอดสนิทด้านซ้ายมองเห็นลาง
เปิดร้านขายของแล้วก็อยู่คนเดียวเนี่ยค่ะ
แต่ปรากฏว่าสองวันก่อนมีลูกค้าเป็นชายหญิงคู่หนึ่ง
เอาแบงค์พันธุ์มาซื้อของที่ร้านสองร้อยกว่า
ป๊อบอกว่ารับแบงค์มาแล้วก็ส่องดู
เห็นรางว่ามีรูปต่างในแบงค์เนี่ย

ก็เลยทอนเงินเข้าไปเจ็ดร้อยกว่าบาท
จากนั้นช่วงบ่ายวันเดียวกัน
มีคนมาซื้อของอีกจ่ายแบงค์พันธุ์อีก
ป้าก็ทอนไปเจ็ดร้อยกว่าบาทเหมือนกัน

ป้าเอาแบงค์พันธุ์ที่ได้สองใบเมื่อวานเนี้ย

เพื่อนบ้านบอกว่าป้านี่มันแบงค์ปลอม

แต่คุณป้าเขาไม่เห็นเขาเป็นผู้พิการทางสายตานะคะ
เล่าว่าตอนที่หญิงชายคู่นี้มาซื้อของ
ผู้ชายบอกว่าผมเพิ่งออกมาจากคุกนะป้า

ไม่คิดว่าจะมาหลอกกันแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้ป้าไปแจ้งความด้วยค่ะ
ที่สพเมืองสงขลาตอนนี้ตำรวจกำลังเร่ง
ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ